หนุ่มฉุนชักปืนยิงคู่กรณีลั่นใส่สาวเจ็บนะครับ
ตอนแรกเนี่ยมันคิดว่าเป็นเหตุการณ์เรื่องชู้สาวกันเหมือนกันนะครับ

หนุ่มทะเลาะกับแฟนสาวชักปืนยิงหนึ่งนัด
ก่อนสำนึกผิดพาส่งโรงพยาบาลแล้วก็ชิ่งหนี
ตอนแรกข่าวเสนอออกไปในธรรมนองนี้

ว่าเป็นแฟนกันแล้วก็ยิงกัน
แล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลที่ยิงกันเพราะว่าพิษรักแรงหึง
แต่ตอนนี้ครับคุณผู้ชมฮะตำรวจมีการสอบปากคำ
ญาติและคนที่เกี่ยวข้องปรากฏว่าพี่สาวของผู้บาดเจ็บเนี่ย

บอกว่าที่เป็นพาดหัวข่าวออกไปน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด

มันอาจจะเป็นการแค่ปืนลั่น
เพราะเขม่นกันเรื่องการจอดรถขวางทางเท่านั้นเอง

ไม่ใช่เรื่องชู้สาวนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านดงสรรเงินที่ตำบลบ่อแห้วที่อำเภอ
บ่อแฮ้วนะฮะที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ
ตำรวจสพเมืองลำปางก็รุดไปตรวจสอบ
พบปลอกกระสุนขนาดจุดสองสองตกอยู่ชั้นล่างหนึ่งปลอก
ส่วนผู้บาดเจ็บคือนางสาวกระแตอายุ สามสิบ ปี
ก็ถูกยิงที่ต้นขาซ้ายหนึ่งนัด
มีการพาไปส่งโรงพยาบาลนะฮะโดยใครพาไปรู้ไหม
คือหนุ่มผู้ก่อเหตุนี่แหละครับพาไปส่งโรงพยาบาล
ก่อนที่ตัวผู้ก่อเหตุจะขับรถหลบหนีไปทันทีนะครับ
ตอนแรกพี่สาวของนางสาวกระแตคนเจ็บ
พี่สาวชื่อว่านางสาวนัทธนันอายุสี่สิบสามปี
บอกว่านายกิติคุณหรือโจ๊ก
แฟนของน้องสาวนี่แหละครับเป็นคนขับรถมาหาที่บ้าน
หลังจากนั้นได้ยินโจ๊กกับน้องสาวของเธอก็คือกระแต
มีปากเสียงกันสาเหตุน่าจะมาจากความหึงหวง
จากนั้นไม่นานฝ่ายชายชักปืนขนาดจุดสองสองยิงใส่น้องสาว
พอยิงเสร็จนะฮะฝ่ายชายก็คือนายโจ๊กน่าจะสำนึกผิด
ก็เลยอุ้มน้องสาวขึ้นรถพาไปส่งโรงพยาบาลด้วยตัวเอง
แล้วก็ขับรถหลบหนีไปนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะข่าวมันออกมาเมื่อคืนแบบนี้
พี่สาวคนเจ็บให้สัมภาษณ์แบบนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ตอนเช้าเราไปตรวจสอบต่อนะครับ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกครั้ง
ก็ไปพบกับนางสาวนัทธนันอีกครั้งหนึ่ง

บอกว่าตอนเกิดเหตุก็ไม่รู้ว่าน้องสาวกับแฟนเขาทะเลาะอะไรกัน
แต่พอตั้งสติได้ถึงทราบว่าเหตุการณ์เกิดมาจากแฟนของน้องสาวเนี่ย
หรือว่านายโจ๊กคำเมนต์กับสามีของพี่เอง
เขม่นกับสามีของนางสาวนัทธนัน

เพราะว่าสามีของพี่ พาลูกน้องมาที่บ้านหลายคน
ทำให้นายโจ๊ก เข้าใจผิด
ว่าสามีของเธอพาคนมาไล่โจ๊กออกจากบ้าน

ลามไปถึงเรื่องของสามีพี่ที่ไปจอดรถขวางทางนายโจ๊กเขาไว้

แต่ตอนนั้นนะคุณน้องสาวก็คือน้องกะแตคนเจ็บเนี่ยนะฮะ

ก็เลยเข้ามาห้ามปรามกับเรื่องราวที่กำลังทะเลาะกันอยู่แบบนี้ ค่ะ
แล้วมือเกิดไปปัดปืนจนทำให้ปืนลั่นใส่
คุณผู้ชมเห็นไหมมันคนละเรื่องเลย
เมื่อคืนบอกว่าเป็นนายโจ๊กกับกะแตทะเลาะกันเอง
เป็นแฟนกันทะเลาะกันน่าจะพิษรักอะไรนะแรงหึง

แต่ว่าคราวนี้พอมาฟังมันเหมือนกับเป็นเรื่องที่ผิดใจกัน

ไม่เกี่ยวว่าแฟนเขาทะเลาะกันนะครับ
อันนี้ พี่ได้ข้อมูลมาสรุปมาสรุปให้นักข่าวฟังอีกทีนะครับ
และถามว่าล่าสุดนายโจ๊กที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
เขาหนีไปไหนเขาหนีไปตั้งหลักนะ
แต่ได้โทรมาเคลียร์ใจกันแล้วแล้วก็ขอโทษแล้ว
แล้วก็มีการยืนยันว่าทั้งหมดทั้งมวล
ไม่ใช่เรื่องของชู้สาวหรือการหึงหวงกันแต่อย่างใดนะครับ
เอาคนงานมา อ่าน้องที่บ้านน้องอยู่บ้านเนาะ แฟนน้องมาหาเอาคนงานมาหาที่บ้านแล้ว ตอนนี้เข้าใจว่าเอาแฟนแฟนน้องเอาคนงานมาไล่เขาออกบ้านไปใจ ครับ ครับ อ๋อแต่เขาเมาก็แต่คืนคุณก่อเหตุเมาก็ คนก็เห็นไม่ได้กินเหล้าหรอกค่ะไม่ได้เมา ไม่ได้อย่างนี้เนี่ยคือ เขาเข้าใจผิดกันหมดเลยอ๋อ ครับครับ
เพียงแต่ว่าคือตอนนั้นก็คือมีการละหองระแหงกับ

คิดนะแต่ว่าพี่เคยไปมีกับเขาในส่วนตัวแล้วเขาคิดไปเห็นอย่างนี้เนอะ
อย่างไรก็ตามนะฮะการก่อเหตุยิงกัน

ความคืบหน้าคดีตำรวจสพเมืองลำปาง
เร่งแกะรอยเส้นทางที่นายโจ๊กเนี่ย
หลบหนีไปตามถนนสายลำปางงาวนะครับ

เตรียมเข้าจับกลุ่มมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

เป็นเรื่องของชู้สาวหรือว่าเป็นเรื่องความเข้าใจผิด